เอาล่ะตอนนี้เอาใจคนรักแมวกันบ้างนะครับ
ใครที่อยากจะสื่อสารให้รู้เรื่องกับแมวเหมียวของตัวเองนั้น
ตอนแรกบอกโอ้โหเข้าใจกันยากเหลือเกิน
สื่อคนละภาษาเราก็ภาษาคนเขาก็ภาษาแมว
แต่ตอนนี้นักพัฒนาเตรียมใช้เทคโนโลยี
ที่จะวัดระดับโทนเสียงของแมวเนี่ย
มาแปลเป็นภาษาที่ทำให้คนเราเข้าใจด้วยนะครับ
เทคโนโลยีนี้ธรรมดาแมวเหมียวก็ร้องเมียวนะ

แต่ก็พอจะสื่อสารกันบ้างด้วยท่าทางของเขาด้วยนะครับ
แต่เครื่องมือที่จะใช้สื่อสารกับเจ้าแมวเหมียว
ในประเทศอังกฤษได้ติดต่อได้คิดนะครับต่อยอดมาจากงานวิจัย
ซูซ่าโชธของมหาวิทยาลัยรุนประเทศสวีเดน
พบว่าแมวพยายามสื่อสารกับเจ้าของหรือกับมนุษย์
โดยจะใช้เสียงร้องและก็โทนเสียงที่แตกต่างกัน
แต่ยังไม่สามารถแปลความหมายได้ชัดเจนนะครับ
ที่ใช้ในแต่ละสถานการณ์โดยนำผลทั้งหมด
เมื่อไหร่ที่แมวส่งเสียงเครื่องจะทำการวิเคราะห์
เสียงนั้นตรงกับผลลัพธ์ในโปรแกรมอันไหน
แล้วก็จะส่งเสียงคนแปลความหมายทันทีที่แมวร้องออกมา
ทันสมัยมากแมวร้องออกมาปุ๊บกลายเป็นเสียงเหมือนคนพูดกันเลยนะฮะ
โดยใช้วัสดุยางธรรมชาติที่ปลอดภัยต่อแมว
มีทั้งหมดสี่สีนะครับคือสีดำสีเหลืองสีฟ้าและสีเขียว
มีวางจำหน่ายแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห แบบนี้คนรักแมวบ้านเรานี่อาจจะรอคอยอยู่ก็เป็นได้นะครับ